คุณผู้ชมค่ะกับเรื่องราวความรักของคุณแม่ที่มีต่อคุณลูก
ซึ่งถ่ายทอดอารมณ์โดยสาวนุ๊กสุธิดาค่ะโดยคุณนุ๊กเนี่ยเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
เห็นว่าในละครถ่ายทอดออกมาได้ดีแบบนี้
เป็นเพราะว่ากลั่นออกมาจากความรู้สึกจริงในตอนนี้

น้องปิโป้กับน้องปาแปงไม่ได้อยู่ด้วย
คือน้องไปอยู่กับคุณพ่อคนนึง

ซึ่งก็ห่างออกไปได้สักพักนึงแล้วนะคะ

ถ้าถามเรื่องลูกเกินสามประโยคจะร้องไห้แล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้น้ำตามันก็คลอเบ้าแล้วนะคุณผู้ชม

ซึ่งพี่นุ๊กบอกว่าเขากำลังโตเป็นนุ่มอะเนาะ

อยากจะออกไปอยู่กับอะไรที่มันเป็นอิสระมากขึ้น

เป็นคนที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดลูกอะ

พอเด็กโตแล้วก็เขาก็จะต้องมี

แล้วเขาก็อยากจะไปใช้ชีวิตในอีกแบบนึง
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างจะเข้มงวดพอสมควรอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วสายเปรย์นี่ที่ร้องไห้ได้นี่มาจากเรื่องจริงหมดเลยนะ
ถูกแย่งลูกไปหรือเปล่าก็คงไม่หรอกค่ะลูกเขาไปเอง

ได้แต่หัวเราะแหะค่ะเจือนว่า
เลี้ยงมา เลี้ยงมาจากเราไปโตตรงอื่น
การที่เราปล่อยให้เขาไปเติบโตเราก็ต้องปล่อยให้โอกาสเขาเต็มที่ค่ะ คือเป็นความรู้สึกเขาจริงๆอะ เนาะอืม ค่ะ ความของแม่เนาะ อืม พูดไม่ออกกันเลยยัง ไง ดีคะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะก็เป็นกำลังใจค่ะ ให้กับพี่นุ๊กนะคะก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอคุณลูกในเร็วๆนี้ก็ได้นะจ๊ะเอาคุณ ผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้พี่นุ๊ก อืม อืม ใช่ ค่ะ